วัยรุ่นตีกันเคยเห็นแล้วชาวบ้านอย่างนี้ตีกันเคยเห็นแล้ว
มาดูพระตีกันหน่อยดีไหมคะเป็นพระหลานกับพระน้า
ต่อยกันปากแตกเลยค่ะที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ ใครด่าอะไร เออเอา อันนี้หลาน ฉันด่าแกชอบไหม ถ้าชอบนี่ถ้าเกถ้าฉันด่าแกชอบไหม เออเอา อะไรนะ อันนี้ไม่เคย อันนี้พูดใครใครมันเคยพูดมันเคยอะไรเองก็พูดโทรศัพท์คุยก็โทรศัพท์ นี่พ่อแม่มันฟ้องเรียนไหม
เจ้าอาวาสก็เอาไม่อยู่พระลูกวัดก็เอาไม่อยู่
สุดท้ายตำรวจสพนางรองนี่แหละค่ะต้องเข้ามาระงับเหตุ
พระน้าก็คือพระชำนาญวัยสี่สิบปี

ครพลวัยยี่สิบสองปีค่ะไปคุยกับพระอัครพลคนก่อเหตุก่อน
พระอัครพลบอกว่าเมื่อเช้าพระน้าน่ะที่บวชอยู่ในวัดเดียวกัน
มาถามว่าเห็นชามข้าวไหมเขาก็ตอบไปแล้วว่าไม่เห็น
อยู่พระน้าก็ตะโกนด่าบุพการีเฉยเลย
ทนไม่ได้อะด่าอะไรอย่าด่าได้แต่อย่าด่าพ่อแม่
นี่เลยค่ะพุ่งเข้าไปต่อยพระน้าสองหมัดเอาซะปากแตกเลยนะคะ
พอพระนะโดนต่อยอยู่อยู่เฉยได้ยังไงจะเข้ามาแก้แค้นคืนเหมือนกันอะ
แต่ปรากฏว่าพระลูกวัดก็มาดึงตัวมาห้ามกันไว้นะคะ
พระอัครพลบอกว่าที่ผ่านมาพระชำนาญซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าเนี่ยชอบ
พูดจาดูถูกต่อว่าสารพัดพยายามจะไม่ถือสาแล้ว
แต่คราวนี้ทนไม่ได้จริงด่าพ่อล่อแม่ไม่โอเค
ฝั่งพระชำนาญที่มีศักดิ์เป็นน้าก็บอกว่าไม่ได้ด่าพ่อแม่เลยไม่ได้ด่าบุพการีเลย
แต่ก็ยอมรับว่าบ่นเวลาบอกอะไรแล้วหลานไม่ยอมทำตาม
ถ้าจะด่าจริงก็ด่าต่อหน้าไม่ด่ารับหลังหรอก
ไม่รู้เหมือนกันทำไมพระหลานต้องบุกเข้ามาต่อยขนาดนี้
เป็นหลานก็ไม่ควรจะทำกับน้าแบบนี้หรือเปล่า
สุดท้ายแล้วนะคะเจ้าอาวาสและผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นิมนต์พระทั้งสองรูปมาพูดคุยไกล่เกลี่ยทำความเข้าใจกัน
ญาติโยมก็มาขอร้องอีกแรงหนึ่งบอกโอ้บวชอยู่วัดเดียวกัน
เป็นญาติกันอีกอย่ามีเรื่องกันเลยท่าน

แล้วก็รับปากว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก
อยู่วัดอื่นสักพักนึงเพื่อจะได้ลดปัญหากระทบกระทั่งกันนะคะ